ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความไม่แน่นอนของชีวิตคือสิ่งที่แน่นอนที่สุด
เพราะเราไม่สามารถบังคับให้ทุกสิ่งเป็นไปอย่างเดิมได้
สิ่งเดียวที่เราทำได้คืออยู่กับทุกความไม่แน่นอนของชีวิตให้ได้
ครอบครัวที่มาในวันนี้ครับทุกคนกำลังพบกับความเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่หัวหน้าครอบครัวมีสุขภาพที่เปลี่ยนไป
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ตั้งแต่แฟนฉันล้มป่วยเป็นมะเร็งหลอดอาหารชีวิตครอบครัวฉันก็ย่ำแย่สุดๆ
จากที่เคยช่วยกันทำมาหากินสองคนผัวเมีย หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้อยู่สุขสบาย
ตอนนี้ฉันก็ไปทำงานหาเงินไม่ได้เพราะต้องคอยดูแลเขาตลอดเวลา
ถึงตอนนี้พ่อหนูจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่หนูก็ยังไม่หมดหวัง
หนูจะช่วยแม่หาเงินมารักษาพ่อเพื่อให้พ่ออยู่กับหนูไปนานๆ
ครอบครัวฉันก็อยู่ในบ้านเช่าแถวหนองแขมมีกันอยู่หกคน
มีฉันแล้วก็มีแฟนฉันชื่อตโนดอายุหกสิบปี
แล้วก็ฉันมีลูกกับตาโนดสองคน คนโตเป็นผู้หญิงชื่อน้องผู้การอายุสิบสองขวบ
คนเล็กชื่อน้องจีโน่อายุสิบขวบ
แล้วก็มีลูกของลูกสาวอีกสองคน
สมัยก่อนนี้ฉันก็มีอาชีพทำรถเมย์กัน
แฟนฉันเป็นคนขับฉันก็เป็นกระเป๋า
ขับวันหนึ่งก็ต้องให้ได้สี่รอบ
จากหนองแขมถึงท้องสนามหลวงแล้วก็วนกลับ
วันหนึ่งพันกว่าบาทสองคนผัวเมียตอนนั้นครอบครัว
ฉันก็พอมีพอกินในบางวันถ้าฉันไม่ได้วิ่งรถฉันก็
ไปหารายได้เสริมไปตลาดบางแคก็ไปจับผักสดมา
กำมาใส่ถุงกับปลาทู
ฉันก็จะได้เงินเสริมมาประมาณสองสามร้อย
ตอนแม่ไปเอาของที่ตลาดผมช่วยแม่หิ้วของครับ

แต่ผมอยากช่วยแม่ฮิ้วมากกว่า
พอมาเมื่อประมาณปลายปีหกสอง
แฟนฉันก็มาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหาร
เสียงมันแหบแล้วเวลาพูดก็ได้ยินบ้าง

แล้วก็ กินอาหารก็เริ่มเจ็บคอเริ่มกลืนไม่ลง
พาไปหาหมอหมอเขาก็เลยส่งกล้องเข้าไปก็เจอ
เขาก็บอกว่าเป็นก้อนเนื้อร้ายที่หลอดอาหาร
ตอนที่รู้ว่าแกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็ช็อก
เครียดฉันจะทำยังไงฉันจะอยู่ยังไง

ฉันจะทำอะไรกินเพราะว่าแกก็ขับรถเมย์ไม่ได้
ตอนนี้ที่พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
หนูก็เสียใจสงสารพ่อว่าทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ด้วย
แล้วก็ ครอบครัวเรามันก็ เริ่มแย่ลงแย่ลง
เพราะว่าพ่อไม่ได้ทำงานแล้ว
ฉันก็นึกถึงแต่วันข้างหน้าว่าฉันจะทำยังไงดี

เพราะต้องมาคอยดูแลแกทุกอย่าง
ผมเห็นพ่อนอนป่วยผมก็สงสารอยากให้หายครับ

ทำให้ป้าอยากจะหนีปัญหาตรงนี้ไปคนเดียว

อย่างลุงเนี่ยสู้กันมาจนถึงวันนี้เขาเจ็บป่วย

ลูกป้าหันไปมองจะทิ้งเขาไปตรงไหน

ตรงนี้แหละที่มันเป็นกำลังใจให้ป้าสู้

ป้าก็ไปเอาผักมาเอาปลาทูมา

เขาก็จะไปช่วยป้าฮิ้วของไปช่วยซื้อ
พอกลับมาน้องผู้กันก็จะช่วยป้าเด็ดผักล้างผัก
จีโน่ก็จะช่วยใส่ถุง กีต้า
น้องการ์ตูนก็จะช่วยกันเด็ดผักล้างผัก
ทำอะไรตาอะไรจัดของจัดอะไร
สมมุติว่าอันนี้เป็นผักกระฉีก
แล้วก็ลูด แล้วก็ดึง
แล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ใส่ถุง

เวลาช่วยยายวันทำงานสนุกดีครับ
พอเตรียมของเสร็จ หนูก็เอาไปขายระแวกอู่รถคนรู้จักบ้าง
แล้วถ้าเหลือ จีโน่เขาก็จะเป็นคนที่ ไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
เอาผักกับปลาทูไหมครับ ช่วยผมซื้อหน่อย
ผมจะเอาไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็รักษาพ่อครับ
หนูสงสารแม่ค่ะ แล้วก็สงสารน้อง
น้องผู้กันนอกจากเขาจะช่วยป้าขายของ
เขาก็จะไปเป็นกระเป๋ารถเมย์
หารายได้หาเงินเสริมมาให้ป้า

จะได้หาเงินช่วยแม่ได้

เล็กน้อยก็ยังมีเงินเข้าค่ะ
เวลาลูกไปทำเราก็รู้ว่าลูกเหนื่อย

หนูรักยายวันครับ

รักภาพปลาวาฬปลาวาฬเพราะมันน่ารัก

สู้ๆนะ รักแม่นะ

ป้าจะเก็บเอาไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลของลุง
มันเหลือจากภาระจากแฟน

เป็นทุนการศึกษาของน้องผู้กันกับน้องจีโน่
กลัวเขาจะลำบากในวันข้างหน้า
ถึงแม้หมอจะบอกว่าพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แต่หนูก็มีความหวังอยากให้พ่อหายดี

ผมจะได้ไปนั่งรถเมล์เล่นครับ

หนูจะขอให้พ่อของหนูหายดี
แม่ให้ทุกคนสบายค่ะ
ดีครับ รู้เลยว่าป้ากำลังทุกข์

สองคนผัวเมียก็พันกว่าบาท ตอนนี้มารู้ว่าลุง
เลยพาแกไปหาหมอ พอไปโรงพยาบาล ครับ
หมอเขาก็ส่งกล้อง ส่องกล้องเข้าไปก็บอกว่าป้าเจอเนื้อร้ายนะ ลุง ลุงเป็นเขาก็บอกตรงๆเลยว่าป้าลุงเป็นมะเร็งเขาไม่ได้ปิดบังอะไรเลยป้าก็ช็อกป้า โอ้โ ฮ
มันต้องมาเกิดกับลุงต้องมาเกิดกับครอบครัว
เราแล้วมันจะเป็นยังไงวันข้างหน้าลูกเต้าจะอยู่ยังไง
งานไหวไม่เป็นไรหรอก ป้าครับแล้วคุณหมอฟันทงไหมวันนั้น
ลุงแกไปเจอก้อนเนื้อร้ายเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนแล้วมันเป็นระยะไหน

เขาบอกเลยค่ะว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้ว

แล้วก็บอกป้าว่าป้าทำใจไว้นะ
เขาก็เรียกให้ป้าไปเซ็นว่าถ้าลุงเป็นอะไรก็จะไม่ให้
จะไม่ให้ไม่มีการให้เลือด
ไม่ใส่เครื่องช่วยหายใจไม่อะไรทั้งสิ้นให้ป้าเซ็น
ลุงก็รับรู้หมดทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ลุงกลับมาพักฟื้นที่บ้านหรือยัง

ป้าต้องคอยดูดเสลดให้แกแล้วก็ ดึงตรงท่อที่คอออกมาล้างทำความสะอาด
ป้าขออนุญาตถามแล้วตอนนี้ครับอาการแกเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เมื่อวานป้าเพิ่งพาลุงไปหาหมอมา
หมอบอกว่าป้า หยุดการให้คีโมนะหยุดการให้ยา บำบัด
เพราะว่าลุงให้ไปก็ไม่มีผลอะไรตอบสนองแล้ว
แล้วก็บอกว่าป้าก็ทำใจนะ รักษาตามอาการ
แต่ถ้าลุงเหนื่อยมากหรือว่ามีอาการอะไรที่มันหนัก
ป้าให้ป้าพาไปที่ต้นสังกัดคือโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ไม่ต้องมาที่นี่อีกแล้วหมอไม่ออกใบนัดให้แล้ว
ก็เหมือนกับว่านอนรอวันตายแล้ว
ผู้กันผู้กันไปตามแม่ไปช่วยไปเก็บตัวเหรอลูกเหรอ?
หนูเห็นแม่หนูจำความได้ตั้งแต่กี่ขวบลูก
เห็นแม่ ตอนอายุ ห้าหกขวบค่ะ ผู้กันแล้วหนูไปเก็บตั๋วรถเมย์อย่างเงี้ย
ลูกหนูใช้เวลาไหนหนูต้องไปโรงเรียนไง เป็นช่วงเวลาปิดเทอม
แล้วได้ยังไงลูกเขาให้เงินหนูยังไงค่าจ้าง รอบรอบละร้อยค่ะ
วันหนึ่งก็วิ่งได้สามรอบ ก็ได้สามร้อยบาท
ชื่นใจนะลูกขอให้เจริญเจริญนะสิ่งที่หนูทำเออดีลูกช่วยกัน
จีโน่แล้วลูกทำอะไรบ้างเห็นแม่บอกฝึกขายของให้เหมือนกัน
ครับ แม่หัดขายของให้ตั้งแต่กี่ขวบลูก แปดขวบ แปดครับ ครับ
ร้องขายของยังไงนะลูก เอาผักไหมครับ ตะไคร้มะนาวกวางตุ้งก็มีนะคะ
ครับผมจะเอาเงินไปเป็นทุนการศึกษา แล้วก็ไปรักษาพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งครับ แล้วพอขายได้ใช่ไหมลูก
เขาบอกว่าของมันเหลือตรงนั้น ปั่นไปเองเลยปั่นจักรยานเลย
ทันทีเลยเหรอลูก ไปเลยคว้าจักรยานไปพอกลับมามาถึงควักตังค์แม่

ไปหนูไปนู่นเลยแม่ตลาดนู่น

แล้วก็ปั่นจักรยานปั่นเร็วมาก

กีต้านะลูกนะอีกคนละลูก

ตาสั่งอะไรหนูก็หยิบให้หมดครับ
ตาสั่งอะไรหนูก็หยิบไปหมดเลยครับ

หนูอยากให้ตาหายเร็วๆครับ

ตาสู้ๆนะคะหนูรักตาค่ะ

ไวพ่อ

ในเรื่องของอุปกรณ์ทำความสะอาดแผลก็ดีเนาะป้าเนอะ
เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับ
ตอนนี้ป้าห่วงอะไรมากที่สุดครับป้า
ตอนนี้ป้าห่วงอะไรมากที่สุด

ลำพังตัวเองป้าก็เจ็บก็ปวด

เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ เพื่อครอบครัว

คิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับอันดับแรก
ป้าจะเอาไว้รักษาลุงก่อน
แล้วก็ถ้าเหลือป้าก็จะเก็บไว้เป็นทุน

แล้วก็ปันไปซื้อของลงทุน

ข้อดีของเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้

อย่างเช่นที่ผมมองเห็นได้
นั่นก็คือความรักที่มีให้กันและกันอย่างล้นเหลือ
ได้เห็นพลังของเด็กที่ลุกขึ้นมาสู้

เอาใจช่วยครอบครัวของป้าวันจากกรุงเทพมหานคร
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดผักใส่ถุงพร้อมขายจำนวนแปดถุง